วันหยุดนี้ใครยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหน

เพราะที่นี่เขามีการจัดงานอะไรรู้ไหมคุณ
รับรองอาหารทะเลสดเยอะเลยนะครับ
แต่เขาบอกว่านอกจากอาหารแล้วยังมีบรรยากาศที่คลึกคื้นคึกคักด้วยนะครับ
นั่นก็คือการประกวดแข่งขันทำอาหารโดยเฉพาะเมนูยอดฮิตอย่าง ส้มตำ นะฮะก็คือส้มตำ
ขอบอกเลยว่าลีลาตำปาปายาป๊อกเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆไปดูกันนะฮะ
โอ้โห ไหนละตำฮะ มีแต่เต้นฮะ

ก็เป็นบรรยากาศลีลาการแดนส์กัน

กอบเพลงของเหล่าผู้แข่งขันส้มตำลีลา

บ้านฉางซีฟู้ดเฟสติวัลนะฮะ

จัดขึ้นที่ริมชายทะเลบ้านพยูนที่ตำบลบ้านฉาง
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ก็มีทีมผู้เข้าแข่งขันจากชุมชนท้องถิ่นแล้วฮะ
สร้างความสนุกสนานคึกคักความรักความสามัคคีของชาวตำบลบ้านฉางเขานะครับ
แล้วก็ในตำบลบ้านฉางส่งเข้าประกวด
บอกว่าแต่ละชุมชนแต่ละทีมลีลาไม่ธรรมดา

แต่บางคนก็ลีลาอ่อนช้อยอ่อนหวาน

บางทีมก็ขอติดตลกเขาว่าอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ที่แน่เขาอยากเชิญชวนให้ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ

ป้าไผ่ลีลาเด็ด ลีลาเด็ดนะคะ
คนถือป้ายเนี่ยลีลาเด็ดสักกว่านะครับ
เขาบอกใครอยากจะไปรับประทานอาหารทะเลสดนะฮะ
พร้อมชมบรรยากาศที่ทั้งสนุกสนาน
แล้วก็ชมบรรยากาศริมชายทะเลก็ไปกันได้เลยนะครับ
งานนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ดังนั้นเราเลยเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินไปชิมท่องเที่ยวทั่วไทยให้สุขใจกันนะครับ